คุณผู้ชมคะอย่างที่เราได้เกริ่นกันไว้ในช่วงต้นนะคะ
ว่าทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย
มักจะมีกิจกรรมดีมอบให้กับสังคมอยู่เสมอ
เพื่อให้เยาวชนไทยได้เข้าถึงความรู้มากยิ่งขึ้น
ด้วยการจัดทำสื่อการเรียนการสอนผ่านทางเว็บไซต์ออนไลน์
ติดตามได้จากรายงานของคุณนันทพรธวระค่ะ
ระบบการสอบออนไลน์คือหนึ่งในหกระบบหลัก
ที่เป็นเสมือนคลังรวบรวมข้อสอบ
จากการวัดผลการศึกษาระดับชาติ
รวมถึงแบบทดสอบจากผู้เชี่ยวชาญสาขาต่างๆ
ที่ครูผู้สอนสามารถสร้างชุดข้อสอบ
ตามหลักสูตรให้นักเรียนทำและตรวจผลสอบได้ทันที
เริ่มต้นจากผู้ใช้ต้องทำการลงทะเบียนก่อน
จากนั้นกดเข้าไปใช้งาน จะพบตัวเลือกข้อสอบวิทยาศาสตร์
พร้อมคู่มือการใช้งาน รวมถึงวิดีโอสอนที่ทำให้ผู้ใช้เข้าใจง่ายยิ่งขึ้น
จากระบบการสอบออนไลน์แล้ว
ยังมีระบบโรงเรียนที่เพิ่มประสิทธิภาพการจัดการเรียนการสอนของครู
ระบบอบรมครูเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ครูใช้พัฒนาศักยภาพจากผู้เชี่ยวชาญผ่านสื่อออนไลน์
ระบบคลังสื่อดิจิทัลเป็นแหล่งรวบรวมสื่อการเรียนการสอนที่นักเรียนหรือบุคคลทั่วไปสามารถเข้ามาค้นคว้าหาความรู้ด้วยตัวเอง
ระบบการเรียนรู้ร่วมกันชุมชนออนไลน์ที่ช่วยเสริมการเรียนรู้ในแบบกระดานสนทนา
และระบบสำนักพิมพ์อิเล็กทรอนิกส์
และสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หรือสสวท เพื่อสร้างแหล่งรวบรวมความรู้
สื่อการเรียนรู้วิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์
ภายใต้การนำเทคโนโลยีที่มีคุณภาพให้กับเยาวชนไทยทั่วประเทศ
ซึ่งจะช่วยลดช่องว่างและสร้างโอกาส
ตลอดจนเพิ่มความเท่าเทียมในการเข้าถึงความรู้
อีกทั้งนำไปสู่การจัดการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
พยายามพัฒนาเนื้อหาที่เป็นสื่อดิจิทัลเข้าไปเรื่อยๆ
เพราะฉะนั้นอย่างข้อสอบเราก็จะมีใส่ข้อสอบเข้าไป

สื่อความรู้ดิจิทัลดีๆนะครับทางวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เนี่ยเราก็
เราก็จะพยายามใส่เพิ่มเข้าไปทุกปีนะครับ
เพราะฉะนั้นก็คือจะเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สามารถจะ เข้าถึง

ก็เอามาใช้ดูเพื่อเอามาสอนบุตรหลานได้
เพราะฉะนั้นนั่นก็คือเป็นสื่อการเรียนการสอนนะ
แหล่งเรียนรู้เนี่ยที่จะเข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ

พบว่ามีผู้ใช้บริการมากกว่า สามล้านหกแสนคน
และมีผู้เยี่ยมชมจำนวนกว่า แปดล้านหกแสนคน

จะเป็นระบบที่มีจำนวนผู้เข้าใช้งานมากที่สุด
แสดงให้เห็นว่าสื่อการเรียนการสอนดิจิทัล

และตรงตามความต้องการของผู้ใช้
ตลอดจนช่วยเพิ่มศักยภาพสื่อการเรียนการสอนของไทย
ให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น นันทพร ธวระ ไทยรัฐทีวี รายงาน